คุณผู้ชมครับมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่อุบลรัชธานีนะครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงเจ็ดศพนะฮะยังบาดเจ็บอีกสี่ราย
เป็นรถตู้เสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนกับรถบรรทุกหกล้อนะฮะ
นี่ฮะเกิดขึ้นเมื่อสิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นี่เองนะครับ
ท้องที่ของสพวารินชำราบ ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีรถตู้ชนกับรถบรรทุกหกล้อ
จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก
ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นถนนสายวารินชำราบเดชอุดม
ในพื้นที่ตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปนะฮะกู้ภัยพยาบาลหมอที่ได้รับแจ้งเหตุก็ไปช่วยกัน

คือแบบเละเลยอะอืม
รถตู้คันนี้นะครับพังยับเยิน
มีผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บติดอยู่ในรถด้วยนะครับ
ผู้เสียชีวิตบางศพนี่กระเด็นออกมานอกรถก็มี
ที่ยังติดอยู่ที่รถเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าไปงัดซากนะฮะ
เพื่อจะช่วยเหลือนำออกมา ก็มีบางคนที่นำออกมาได้
ก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วเสียชีวิตก็มีค่ะ
สรุปแล้วเจ็ดศพนะครับในเจ็ดศพนี้เป็นพระสงฆ์ที่มรณภาพสองรูป
มีผู้ชายสองศพผู้หญิงอีกสามศพ แล้วก็ยังมีผู้ที่บาดเจ็บสาหัสอยู่อีกหนึ่งนะครับ
ส่วนรถบรรทุกหกล้อนะครับก็พังเสียหายเหมือนกันนะครับ
เสียหลักพลิกตะแคงอยู่นะครับ ที่เสียหายหนักหนักคือฝั่งด้านขวาของรถบรรทุกหกล้อ
แล้วก็ล้อคู่หน้านี่หลุดกระเด็นออกไปจากตัวรถเลยมีคนบาดเจ็บ ติดอยู่ที่ซากรถบรรทุกหกล้อเนี่ย
สามคน เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือออกมาแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ มีพระวัดบ้านนาเจริญแล้วก็ญาติโยม
ได้โดยสารรถตู้คันเกิดเหตุกันมามาจากทางอำเภอเดชอุดม
่งหน้าจะไปอำเภอวาลินชำราบจะไปซื้อของมาจัดองค์กระถิ่น
นำไปถวายวัดยี่สิบเจ็ดตุลาคม ส่วนรถบรรทุกหกล้อขับมาจากอำเภอวารินชำราบ
่งหน้าไปทางอำเภอเดชอุดมมีรถกระบะตู้ทึบสูง
ขับอยู่ข้างหน้ามาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะเนี่ย
เป็นจังหวะขับเบี่ยงหลบไปทางซ้าย อยู่อยู่ก็มีรถตู้เสียหลัก
พุ่งข้ามเลนมาชนประสานงากับรถบรรทุกหกล้ออย่างจัง
รถสองคันก็พังเสียหายยับเยินแล้วก็มีคนบาดเจ็บกับเสียชีวิต
ญาติของผู้ตายที่มาที่ที่เกิดเหตุนะครับบอกว่า
เขาเป็นชาวบ้านนาเจริญกันแล้วเขาก็เป็นลูกชายของพระ
หนึ่งในสองรูปที่มรณภาพนะฮะเนี่ยฮะ ชายหนุ่มเสื้อเขียวคนนี้คือ
ตะวันสายแววอายุสามสิบสามปีเป็นลูกชายของพระสม
อายุหกสิบแปดปีพระลูกวัดบ้านนาเจริญที่อำเภอเดชอุดม
ท่านมรณภาพจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ก่อนเกิดเหตุ
คนตายคนเจ็บทั้งหมดในรถตู้กำลังไปซื้อของมาจัดองค์กฐิน
ถวายวัดกันนายตะวันบอกว่ามาทราบว่ามีอุบัติเหตุรถตู้
ก็เลยตามมาดูพบว่าเป็นรถตู้ของหลวงพ่อกับญาติโยมที่มาด้วยกัน
ตอนนี้ก็เสียใจมากที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวรวมทั้งญาติพี่น้องอีกหลายศพ
ส่วนสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่รถตู้พุ่งข้ามเลนมาตำรวจต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะครับ
เพราะว่าทางรถบรรทุกหกล้อเองเขามีกล้องหน้ารถนะแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเปิดไฟล์ดูได้
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยดำเนินการให้ญาติผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็มาติดต่อทำเรื่องขอรับศพกันแล้วนะครับ
อุบัติเหตุนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ